ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะเอากี่ถังกี่ถังนะคะ เอาหมดเลยเหรอคะได้เดี๋ยวจัดส่งให้ค่ะสักครู่นะคะ ออเดอร์ดี
รุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชมเช้านี้ตรวจสอบสภาพอากาศกับรู้ก่อนร้อนหนาวนะคะ
กิจการขายน้ำดื่มของดิฉันเนี่ยเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตดีมากแม้ว่าช่วงนี้จะเป็นหน้าฝนนะคะ
แต่ว่าหลายพื้นที่ประสบปัญหาภัยแรงไม่ใช่แค่บ้านเรานะคะ
เพื่อนบ้านอย่างกัมพูชาเองก็ได้รับผลกระทบด้วยเช่นเดียวกันทั้งหมดทั้งมวลนั้นก็ถือว่าได้รับผลกระทบจากเอลนิโยด้วย
รวมไปถึงเรื่องของสภาพอากาศที่แปรปรวนแต่ว่าหลักหลักนะคะก็มีปัจจัยสองอย่างด้วยกันนะคะ
บริเวณประเทศเวียดนามนั่นเองสองปัจจัยนี้ทำให้เกิดฝนโดยเฉพาะตอนนี้ภาคเหนือภาคอีสานเริ่มยิ้มได้บ้าง
มีฝนตกมาบ้างแล้วนะคะโดยเฉพาะทางแถบตอนบนของประเทศทั้งหมดเลยนะคะ
ไล่ขึ้นไปทั้งภาคนะคะแล้วก็ตามแนวขอบชายแดนของประเทศที่ติดกับประเทศลาว
แล้วก็บริเวณภาคกลางก็จะมีฝนประปรายกระจายกันไป
โดยภาพรวมแล้ววันนี้เนี่ยนะคะทางตอนบนของประเทศจะมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นประมาณร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของประเทศ
น่าดีใจนะเพราะฉะนั้นเนี่ยฉวยโอกาสนี้กักเก็บน้ำไว้ให้ได้มากที่สุดค่ะ
วันนี้ภาคเหนือฝนตกเยอะที่สุดเลยนะคะมีฝนฟ้าขนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
แทบจะทุกจังหวัดได้รับฝนกันทั่วถึงค่ะ
ส่วนภาคอีสานมีฝนฟ้าขนองและมีเมฆเป็นส่วนมากร้อยละหกสิบของพื้นที่นะคะ
จังหวัดที่อยู่ขอบนะคะที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านจะได้รับฝนมากหน่อย
ส่วนภาคกลางค่ะก็มีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่เช่นเดียวกันนะคะ
ส่วนภาคตะวันออกฝนฟ้าขนองวันนี้เกิดขึ้นได้ประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่
แทบทุกจังหวัดได้รับผลกระทบค่ะ
ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าขนองเบาหน่อยประมาณร้อยละสามสิบของพื้นที่นะคะ
รวมถึงฝั่งอันดามันด้วยวันนี้ฝนลดลงค่ะ
มีเพียงแค่ร้อยละยี่สิบของพื้นที่ส่วนคลื่นประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลถือว่ามาตรฐานค่ะ
ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนใหญ่แล้วฝนก็มาช่วงเย็นๆค่ำๆนะคะอาจจะทำให้เดินทางลำบากกันเล็กน้อย
แต่ก็ถือว่าน่าจะเป็นเรื่องดีแล้วค่ะทำให้ชุ่มฉ่ำแล้วก็มีน้ำกันเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ
แต่ว่าพื้นที่ไหนที่ขาดแคลนน้ำตอนนี้ก็มีการช่วยเหลือกันไม่ว่าจะเป็นประชาชนช่วยเหลือกันเอง
แล้วก็หน่วยงานให้ความช่วยเหลือทั้งการบริจาคน้ำหรือว่าการขุดลอกคลองเพื่อเติมน้ำนะคะ
ส่วนเอกชนก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะดีนะคะถ้าหากว่าใครมีน้ำขายก็กิจการรุ่งเรือง
สายมาค่ะดิฉันขอรับสายก่อนออเดอร์ช่วงนี้เยอะเลยนะคะอินเตอร์ด้วยคุณผู้ชม
รถออกได้เลยออกได้เลยเดี๋ยวรับออเดอร์ต่อนะลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ